ตำรวจสพนกรุงศรีที่กรสิน
แล้วก็ชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูทรภาคสี่เนี่ย
เขาลุยเข้าไปจับกลุ่มโดยเขาสืบทราบว่า
มีบ้านหลังหนึ่งเป็นแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่น

แล้วก็ยังเป็นแหล่งค้ายาด้วย
ปรากฏไปจับกลุ่มในวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ขณะเข้าจับกลุ่มไปพบกับ อาหยัด อาหยัดคือ อาหยัดคือนายยติ ขออภัยนายบัญญัตินะครับนาย อาหยัดคือ
บัญญัติเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีเป็นผู้ต้องหากรณีฆ่าเจ้าพยายามฆ่าเจ้าพนัก
งานหลบหนีอยู่ในบ้านพอดี ปรากฏช่วงขณะจับกลุ่มยิงสวนออกมาถูกตำรวจได้รับบาดเจ็บนะครับตำรวจเขาไล่ล่ามา สามถึงสี่ วันแล้ว
ท้ายที่สุดนะครับก็สามารถจับกลุ่มไอ้หยัดนี้ได้

ผู้ต้องหาผู้หลบหนีเขามีอาวุธสงครามอยู่ในมือนะครับ
กรณีนี้เป็นกรณีที่ตำรวจภูทรกราศินส่วนที่กำลังกับทหารฝ่ายปกครอง
ทหารและก็ฝ่ายปกครองเข้าจับกลุ่มนายบัญญัติพรมมาอายุ สามสิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานหลังไล่ล่านานอยู่ สาม วัน
กระทั่งทราบว่าหลบอยู่บริเวณป่าอ้อยบ้านนามูลตูนศาสตร์อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
จึงนำกำลังปิดล้อมจับกลุ่มแต่ผู้ต้องหาก็ไหวตัวทันพยายามหลบหนีอีกนะครับ
พร้อมกับยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงสวนเพื่อเป็นการป้องกันตัว
สุดท้ายคนร้ายถูกยิงเข้าที่ต้นแขนขวาแล้วก็ถูกจับกลุ่มครับ
นายบัญญัตินะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่แล้ว
ในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานหลังจากใช้ปืนยิงดาบ
ตำรวจปราโมททิพย์มงคลตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
จนบาดเจ็บสาหัสขณะที่ไปปฏิบัติการร่วมกับตำรวจภูทรหนองกรุงศรีเนี่ยแหละฮะ
เข้าตรวจค้นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกราศิลป์นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าไปเจอนายบัญญัติอยู่ในบ้าน
แต่ยิงสวนสู้ออกมาทำให้ดาบตำรวจปราโมททิพย์มงคลเนี่ยนะครับ
ก็ถูกยิงเข้าที่ไหล่ขวาแล้วก็แขนถึงห้านัดนะครับ
ตรวจสอบประวัติพบว่านายบัญญัติถูกดำเนินคดีในข้อหาค้ายาเสพติด
จังหวัดขอนแก่นอยู่แล้วแล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จังหวัดมุกดาหารและมีคดีพยายามฆ่าผู้อื่น
รวมถึงคดียาเสพติดในจังหวัดกาลสิน
และล่าสุดนะครับก็คดีต่อสู้ขัดขวางพยายามฆ่าเจ้าพนักงานด้วย
โดยนายบัญญัติหรือฉายาของเขาคืออายัดหลบหนีการจับกลุ่มไปสามวัน
แล้วก็ไปขโมยรถอีแตน๑คันและรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านอีกหนึ่งคัน
ซึ่งจะต้องถูกแจ้งข้อหาขโมยทรัพย์สินเพิ่มเติมด้วย
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัว
เพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมีอิทธิพลก่อคดีมาแล้วหลายครั้งนะครับ
การจับกลุ่มตัวได้ก็ทำให้ชาวบ้านอุ่นใจ
เพราะชาวบ้านเขาก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกัน
เพราะว่าคนนี้มีอาวุธสงครามติดมือไปด้วยนะครับ